คุณผู้ชมคะเราตามเรื่องนี้กันต่อที่เมื่อวานนี้เล่าไป

ชาวบ้านเขาส่งเรื่องไปร้องเรียนว่าตรวจสอบให้หน่อย
คุณกันจอมพลังก็เลยมาตามเรื่องให้
เป็นชรบนะคะก็คือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ในคลิปภาพก็คือจะเหน็บปืนไว้ที่เอวไม่ใส่เสื้อ

ค่ะแต่ชายที่อยู่ในคลิปเขาอ้างว่าที่เขาไม่ใส่เสื้อแล้วพกปืนแบบนี้
เพราะรีบไประงับเหตุ เลยไม่ทันได้ใส่เสื้อไม่ทันได้แต่งตัว
ส่วนคลิปที่ทำร้ายร่างกายผู้ต้องหามันคลิปเก่า
ตั้งแต่ปีหกสี่ ไประงับเหตุ
ผู้ชายคนนึงที่ เมายาทำร้าย ร่างกาย บุพการีหุบปากไหมมึงไอ้ ทำพ่อมึงเหรอ
ญาติพี่น้องของผู้เสียหายคนนี้เขาก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนเมา
ที่ที่คนที่ผู้ชายที่ถูกร้องเรียนเขาบอกว่าเขาไประงับเหตุนะ แต่ชาวบ้านบอกว่ามันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
มันเหมาะสมไหมกับพฤติกรรมแบบนี้เมื่อช่วงบ่ายนะคะคุณกันจอมพลังไปยื่นหนังสือร้องเรียน
ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้ตรวจสอบพฤติกรรมนะคะแล้วก็ให้ลงโทษค่ะนายชัยยศชัยพฤกษ์เจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชุมชนบ้านยางน้อยที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดก็คือผู้ชายในคลิปนะคะ
ก็เขาพกปืนเดินในหมู่บ้านใส่ชุดชรบแต่ใส่รองเท้าแตะนี่ค่ะ
แล้วก็ไปเตะแบบผู้ต้องหาเมายาบ้าฆ่าพ่อตัวเองปีหก
ที่เขาบอกเป็นคลิปเก่าใช่ไหมคะแต่เขาบอกว่าก็เนี่ยเขาต้องไประงับเหตุ
เขาเลยต้องไปทำร้ายแบบนั้น ระหว่างที่คุณกันจอมพลังสัมภาษณ์อยู่
นายชายศคนในคลิปก็มากระทรวงมหาทัยเหมือนกัน
มาเลยเหรอฮะ ปะทะคารมกันค่ะพี่อุ๋ยกับวางมวยกันในกระทรวงมหาดไทย

นายชัยยศโชว์หนังสือแจ้งความดำเนินคดีคุณกันจอมพลังและเพจกันจอมพลังด้วยนะคะ
ฟ้องกลับค่ะบอกว่าเอาภาพเขาเอาคลิปเขาไปโพสต์
ทำให้เขาได้รับความเสียหายยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนมีอิทธิพลอะไร
ไม่ได้ทำคอนเทนต์สร้างราคาให้ตัวเอง
ถ้าคุณกันจอมพลังเห็นว่า ตนใส่เครื่องแบบชรบไปเตะผู้ต้องหาเมายาบ้าฆ่าพ่อแล้วไม่พอใจเนี่ย
ลาออกจากตำแหน่งชรบก็ได้นะ
แต่อยากให้คุณกันจอมพลังเอาคลิปเต็มคลิปจริงที่ไม่ได้ถูกตัดต่อ
เอาออกมาให้ดู เพราะคลิปเต็มเนี่ยชาวบ้านเขาสนับสนุนการกระทำของนายชัยยศนะ
นายชายศบอกเขาอ้างว่าเขาทำอย่างถูกต้องแล้วและชาวบ้านก็เห็นด้วย
เขาบอกว่าคลิปที่เราเห็นกันเนี่ยมันไม่เต็มมันเป็นบางส่วนมันถูกตัดต่อ
เมื่อวานเราไปสัมภาษณ์เขาเนี่ยที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าถ้าหมายถึงคลิปที่ถอดเสื้อแล้วเดินพกปืนนะ อ่า ค่ะ
ที่มีชาวบ้านส่งคลิปไปให้คุณกันจอมพลังดูแล้วบอกว่าเขาเนี่ยไปเดินกลางพกปืนถอดเสื้ออยู่เนี่ย
ความจริงเนี่ยมันมีคลิปต้นเรื่องเป็นคลิปที่มีใครก็ไม่รู้ขับรถหรือขี่จักรยาน
เข้ามาในหมู่บ้าน เป็นกล้องวงจรปิด เขาไประงับเหตุ
แล้วเขาก็ได้รับแจ้งเขาก็ต้องรีบออกไป เขาก็เลยต้องใส่เสื้อนี่เห็นไหมฮะ
คุณชายศบอกนี่ผมก็เลยต้องรีบ ออกไประงับเหตุไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยไม่ทันได้ใส่เสื้อ
คือจริงอีกมุมหนึ่งก็น่าจะต้องฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่นะ เสียงชาวบ้านในพื้นที่ก็น่าจะเป็นเสียงสำคัญนะ
ที่จะสะท้อนพฤติกรรมของคุณชัยยศได้ว่าตกลงแล้วยังไงกันแน่
แต่คุณกันเลยบอกว่าเมื่อวานคุณกันบอกว่าวันนี้จะไปร้องเรียนที่กระทรวงมหาดไทย
คุณชายศก็คงจะทราบข่าวก็เลยเอางั้นก็มารอคุณกันที่กระทรวงมหาดไทย
แล้วไปแจ้งความเอาผิดด้วยเลยเอาผิดคุณกันจอมพลัง
อ้าวเดี๋ยวรอดูต่อไปกันแล้วกัน